คุณผู้ชมคะจากเรื่องของการเมืองไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบ
เขาไปจับสองผัวเมียต้องบอกก่อนว่าเขาใช้คำว่าเป็นเหมือนโจรเหนือเมฆ
ก่อเหตุนะคะในการงัดเซฟนะคะของปั๊มน้ำมันแต่ละที่
ในพื้นที่คุณผู้ชมคะทำไปเนี่ยร่วม ยี่สิบสามสิบ แห่ง
แล้วหนีมาได้ตลอดปรากฏตอนนี้โดนจับแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูนาทีตอนจับกลุ่มหน่อยค่ะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงยังงงอยู่
เดินออกมาแบบงงงคือตอนไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมานกองปราบ
มีอาวุธยุทธโปรกรณ์ครบมือเลยเพราะอะไรโอ้โห
นี่มันโจรเหนือเมฆจริงสองผัวเมียจับกลุ่มนายมารุธอัดฮาด
อัดฮาดศรีนะคะอายุสามสิบสามปีอีกคนนึงก็ภรรยาเขาเนี่ย
นางสาวภูสนิสา ประเสริฐสังอายุยี่สิบหก
ตามหมายจับศาลจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ข้อหาก็ร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถาน
จับที่บ้านหลังนี้แหละค่ะที่ตำบลนิเวศนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เจ้าหน้าที่เนี่ยตอนแรกส่งสัญญาณตะโกนให้คนในบ้านเนี่ยเปิดประตูออกมาก่อนนะ
แต่ว่าไม่มีใครออกมาสุดท้ายเนี่ยก็เลยตัดสินใจเอาครีมมาตัดเหล็กนะคะ
แล้วก็ตัดกุญแจประตูรั้วเข้าไปจับกลุ่มนายมารุธพร้อมของกลางได้หลายอย่าง
แต่ว่าไม่พบเมียเขานะคะแล้วทำยังไงก็เลยไปค้นหาเป้าหมายที่สอง
เป็นบ้านพ่อแม่ของนางสาวภูภูสนิสานะคะ พบค่ะ
ปรากฏว่ากบดานซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหลังนี้เจ้าที่เลยเข้าจับกลุ่ม
ปฏิบัติการนี้นะคะมาจากตำรวจกองปราบเขารับเรื่องร้องเรียน
ปั๊มน้ำมันค่ะแห่งหนึ่งมีคนร้ายก่อเหตุงัดตู้เซฟปั๊มน้ำมันค่ะ
สาขาต่างในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดนะคุณผู้ชมอย่างที่บอก
เอาเฉพาะภาคอีสานใน สามสิบสอง แห่ง ได้เงินรวมไปแล้วเนี่ยหลัก สอง ล้านบาท
หนีหายแบบไร้ร่องรอยนะก็เลยมีการลงพื้นที่สืบหาเบาะแส
แล้วก็เชื่อว่าคดีที่เกิดขึ้น สามสิบสอง แห่งน่าจะเป็นฝีมือของคนร้ายกลุ่มเดียวกัน
และน่าจะเป็นกลุ่มคนในซะด้วยซ้ำ
เพราะอะไรเพราะเขารู้ในเรื่องของการเก็บเงินของทางปั๊ม
แกะรอยจนไปรู้ว่าอ้าว คนที่เป็นผู้จัดการปั๊มคือคนเป็นเมีย
เป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมันของสาขายะโสธร
และกลายเป็นว่าสามีก็ร่วมในการก่อเหตุนี่แหละค่ะโอ้
สอบส่วนเบื้องต้นนายมารุคนเป็นสามียอมให้การรับสารภาพ
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าตัวภรรยาเนี่ยแน่นอนว่าเจ้าตัวก็ต้องบอกแหละ
เนื่องจากว่าเป็นคนในของปั๊มก็รู้วิธีเรื่องของการเก็บเงิน
พอจับกลุ่มได้รับสารภาพบอกว่าต้องการหาเงินไปใช้หนี้นอกระบบ
ภาระหนี้สินเกี่ยวกับบ้านแล้วก็รถยนต์อีก
มารุดเนี่ยไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะส่วนคนเป็นเมียล่ะ
อย่างที่บอกทำงานเป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมันสาขาหนึ่งในพื้นที่จังหวัดยะโสธร
นำตัวส่งไปที่สพธวัฒน์บุรีค่ะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เขาบอกว่าหนีมาเนี่ยโอ้โหก่อคดีมาสามสิบกว่าที่
เอาจริงนะเขาก่อคดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยซ้ำ
ใช่ครับ หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานก็ จะตระเวนย่องเข้าไป อืมใช่ค่ะ
แล้วก็จะเป็นปั๊มที่ฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาจะรู้จักและคุ้นเคยไง
รู้ว่าจังหวะไหนช่วงวันไหนที่เงินจะอยู่ในเซฟค่อนข้างเยอะ
โจรเหนือเมฆแต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ใต้กฎหมายแล้วก็ถูกจับนะครับคุณ